แม่ทั้งสามบ้านเตรียมรอกรี๊ดหน้าจอได้เลยนะคะ
วันนี้เราเอาลูกชายแห่งชาติมาฝากกันค่ะ
และเราจะได้ฟังเสียงร้องสดร้องเพราะ
ต้อนรับน้องไรอันกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเลย

จ้า เย้ ให้
เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หา
ไม่บน
แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หาย
ผ่านเดือนผ่านวัน
อนมันจะผ่านไม่ได้
ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ
บากบันทำงาน ทุกวันไม่เคยแนงนาน
โดดเดี่ยวเพียงกาย หัวใจมั่นคงเสมอ
จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเธอ
ข้างทางจะไม่พลั้งเผลอเพราะรู้ว่ามีคนรอ
เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร
แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่
ท้อ เมื่อมอง
มือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ
รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแรงใจ
ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที
แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย
สักวันเถิดหนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ
จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม
คนที่รอ แล้วก็น้องตันน้องปอมด้วย บอกแล้วว่าไม่ได้มาแค่บ้านเดียว สามคนเลยทีเดียว สวัสดีครับ พี่ป้าป้าที่รอดูไลฟ์
มีไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหทุกคนรอดูเลยนะคะทักทายกันหน่อย ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
สวัสดีครับ ไรอันครับ ปอมครับ ปันครับ ครับผม ค่ะ เป็นไง
ความรู้สึกลูก ไม่ประเด็นคือกำลังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าลุ้นมาก
อยากจะเจอหน้าลูกชายแห่งชาติทั้งสามคนนะฮะสาม บ้านวันนี้แม่แม่ จริง โอ้
โอ้โหตอบรับเราดีมากเลยขอบพระคุณแม่จากน้องทั้งสามบ้านด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่พูดของน้องไรอันก่อนละกัน
ลูกชายแห่งชาติของแม่เป็นแม่ด้วยละกันนะคะชื่นชอบน้องตั้งแต่ประกวดเลย
แล้วก็ล่าสุดนี่คือแรงใจหน้าจอเป็นซิงเกิลแรกไม่ใช่ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลที่สามแล้ว แล้วฮอตฮิตมากจริงๆเมื่อสักครู่คือต้องบอกว่าเป็นแบบลูกทุ่งแท้ๆคุณผู้ชม
ไม่ใช่ลูกทุ่งแบบวัยรุ่นยุคใหม่เขาบอกว่าลูกคอน้องไรอันแบบ
สุดๆไปเลยจริงๆ พูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยดีกว่าน้องไรอันซิงเกิลที่สามแล้วแรงใจหน้าจอค่ะ ค่ะ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เหมือนตอกย้ำใครหลายคนนะว่าแบบเรามาอยู่จุดนี้
เพราะว่ามีใครอยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยเราสู้เพื่อใครอะไรทำนอง นะครับซึ่ง ค่ะ อืม
ครอบครัวครับ ใน เอ็ม วี ก็มี อยู่ พ่อกับแม่นะ อ๋ อเขารู้กตัญญู จริงเขารู้กตัญญูอยู่แล้ว เนาะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รัก
เพื่อนบอกว่าอะไร อุ้ยอุ้ย ทำไมคะ มันน่ารัก มากพี่
ทุกคน ไม่พี่นึกว่ารูปน้ำหม่ำแรงใจหน้าจอน้ำหม่ำแบบวันนี้จะด่าอะไรอีกไหมเนาะ

ลูกชายน้ำหม่ำด้วย โอ้ อยู่ในใจตลอดนะ
ถึงหนุ่มๆคนอื่นๆด้วย น้องสันน้องฟองอะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับซันวงศ์สะท้อนครับศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดเช่นกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผมฟอร์มชนิพัฒน์ครับ

แต่ว่ามีคนนึงให้ยกมือนะคะระหว่างซันกับฟอร์ม

คะ นี่ น่าจะเป็นซันครับ เพราะว่า มัน มันบุญมันสว่างครับตอนนี้ อ้าวน้อง ซัน อ๋อ แล้วตอนนี้แถวนี้มีบุญเกิดขึ้นไหมคะ ก็
เขาเรียกว่าเป็นบุญตาพี่ สวยใช่ไหมคะ ไม่คืออย่างนี้

เราเราหันมาเพราะเราเองก็เป็นศิษย์ครูมีบาอาจารย์ครับ
เราเคยจุดประทัดเราได้คนไปถูกเลขของเรา ไงครับ ใช่ฮะ อะไรครับ ยังไม่ได้จุดครับ แต่เราก็มีมีเลข ค่ะอุ๊ย งวดล่าสุดจุดหรือยังอะ งวดที่จะถึง เนี่ยหนูจุด หรือยัง หรอ แน่นอน เอออีกสองวันเนี่ย เออหรอ
อยู่ในใจครับ ต้องต้องรอต้องรอติดตามครับ เอ
เราจะไม่ได้บอกแบบโล่งโจ้งอย่างนี้
เพราะล่าล่าสุดนี้ล่าสุดเลยก็ถูกเหมือนกันนะพี่ ใช่ อ๋อเหรอ

แต่ว่าเรื่องตัวเลขว่าไปแต่ผลงานน้องสันมีเพลงเพลิงอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ตอนนี้ก็กำลังทำครับเป็นผลงานเพลงทางทางค่ายแหละครับ
เราก็ต้องรอติดตามแล้วก็มีผลงานละครข้ามช่องด้วยครับตอนนี้ อ๋อ

อรอติดตามผลงานกันนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ได้
หน่อยนิดนึงน้องฟอร์มหน่อยผลงานหนูอะ
ผมนี่ผลงานนี่พี่มีไหมผลงาน นี่ อ้าว

ผมมีเพลงด้วยครับ แล้วก็ซิทคอมของอาจารย์คงครับ

ฉันอยากเป็นไอ้จ๊ะมากเลยในเรื่อง
นี่เขาเป็นอาจารย์คง ก็ประมาณนี้
แล้วก็ละครก็ปีหน้าก็บอสหม่ำก็มีโปรเจกต์

เป็นพระเอกครับเรื่องนี้ บอสเป็นพระเอก ครับ เออฮะ อ๋อพี่หม่ำเป็นพระเอก อ๋อ อยากเล่นเป็นบทอะไร
บ้างไหมเป็นตัวร้ายบ้างไหมหรือเป็นพระเอกหรือเป็นอะไร
เป็นคนที่เด็กเถื่อนมากกว่ามันดูเป็นตัวเอง
ทะเลนทะเลน เฮ้ยเฮ้ยเราก็เถื่อนนะเว้ย ไม่ไม่ไม่ได้น้องเดี๋ยวนะน้องซันน้องฟอร์มเนี่ยเราไม่ห่วงแหละเพราะน้องดูแบบว่าเกียวกาวมาก น้องไรอันดี
ว่าน้องไรอันอยากเล่นบทไหนบ้างลูก ก็อยากเล่นอยากลอง

หลายบทนะครับแต่ แต่ว่าโดยที่คนอื่นเห็นเราจะเป็นแบบเรียบร้อย ค่ะ

จริงใช่ไหม เฮ้ยกลับเฮ้ยกลับไรอัน ดู

สามสองเฮ้ย ว่า ว่าไงนะ เฮ้ย ลิปซิงค์ลิปซิงค์ทำไม

ดีกว่าพี่ว่า ตบมือให้หน่อย น่ารักเชียวไลอ้อน

ได้ข่าวว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกลิเกด้วย
เอาสักหน่อยไหมล่ะอ้อนแม่สักนิดนึงไหมล่ะ

โปรดรัก อา เอส เอฟ นานๆ เอฟ ซี
ส่งใจ ให้ฟรี เลยแฟ
อ เออ
เอาไม่เอาเหรอ ไม่เอา นิดนึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ

เราไม่สู้เขาเลยเหรอเราแสดงความสามารถหน่อยไหม

ไทยรัฐทีวี รายการดี รายการดัง
ขอบคุณมากครับที่ให้พวก โอเค เป็นน้ำจิ้ม จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ เดี๋ยว

ให้น้องฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
จากแม่ทั้งสามบ้านรอฟังรอติดตามกันอยู่

ก็ฝากด้วยครับไม่ว่าเป็นผลงานเพลง

สามคน รวมพี่เขาด้วย สาม อ๋อ
ก็ติดตามแล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่ด้วย

นะคะก็ถือว่าสุดยอดวันนี้